เดือนตุลาคมนี้ก็จะเป็นคู่เอกที่ราชดำเนินนะครับ
ในกติกาแบบสาธิตไม่ตัดสินแพ้ชนะแต่อนุญาตให้น็อกเอาท์คู่ต่อสู้ได้
ภายใต้กติกาคิกบ็อกซิ่งนะครับ
ล่าสุดเนี่ยบัวขาวก็ไม่ได้มีการ นี่ครับทำคลิปขึ้นมาสร้างสีสันก่อนชกนะครับ
ติดต่อกันให้ได้นะครับทำเอาบัวขาวนี่โอ้โหยั่วเลยครับ ยังจะก็พูดว่ายังจะเอาอีกเหรอครับ
ตอนนี้เนี่ยโอ้โหเขาพร้อมแล้วครับมีการเบ่งกล้ามแล้วก็ลุกขึ้นมา
นี่ครับก็เป็นสีสันก่อนที่จะชกนะครับ
ส่วนโค้ชเชครับเชเยยองซ็อกหรือว่า
ชัดชัยชเวโค้ชเทควันโดทีมชาติไทยได้รับสัญญาอย่างเป็นทางการ
สำหรับโค้ชเชเองก็อยู่เบื้องหลังความสำเร็จของทัพนักกีฬาไทยมาอย่างยาวนานนะครับ
ก็ล่าสุดก็คือการนำน้องเทนนิสพาณิภัควงศ์พัฒนกิจนะครับ
นอกจากนี้ก็ยังปลุกปั้นนักกีฬาคนอื่นนะครับ
ไปถึงแชมป์โลกได้เหมือนกันนะครับ

ตัวแทนนักกีฬาทีมวอเล็กบอลหญิงทีมชาติไทย
มอบอุปกรณ์กีฬาให้เด็ก

หัวหน้าผู้ฝึกสอนทีมวอเล็กบอลสาวไทยครับ

แล้วก็สสิภาพรจันทวิสูตร

ก็ได้มีการร่วมเล่นวอเล็กบอลกับเด็กด้วยนะครับ

ก็มาชมน้องเล่นฟุตบอลด้วยนะครับ